วันนี้ไปพบกับคุณสินทนันบุญยอดนะครับ
มากับคุณทศพรโสพลเสถียรสุข
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพ

แต่อยู่ในระดับสูงเนี่ยจริงไม่ใช่หุ้นทุกตัวของทั้งตลาดขึ้นนะนะครับใช่
จะมีแค่บางกลุ่มเท่านั้นที่ขึ้นได้ดีกว่าตลาดนะ
นะครับไปทางต่างประเทศก่อนนะครับ ตอนนี้ต่างประเทศก็ดูรู้สึกว่ายังไม่
ยังไม่หายจาก Jingle Bell หรือเปล่า ยังJingle Bell กันอยู่นะ ยังยัง Jingle Bell กันอยู่ ตลาดตลาดหุ้นในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยก็ก็ยังหยุดอยู่
ครับผม ใช่ยัง นะครับ โดยเฉพาะในยุโรปเนี่ยก็ ก็ยัง Jingle Bell ไม่เลิก
แต่ทางอเมริกาเมื่อวานนี้เปิดมานะครับ แต่ก็ปิดลบนิดเดียวนะครับ ไม่เยอะมาก
จริงๆแล้วเขาตั้งเป้าว่าได้ประมาณ ห้าสิบ ล้านเครื่อง โอ้
แค่ สิบ ล้านเครื่องเรา สามสิบ ล้านเครื่องเราก็ดีใจแล้วนะนะครับนะ
จำได้ไหมตอนที่อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย เหรียญ ใช่
ผลตอบแทนดีจริง ในหนึ่ง ปี นี่ ใช่แล้ว ก็ แล้วก็ โตต่อเนื่องจริงๆ
ก็เปิดมาบวกอยู่นิดหน่อยนะครับไม่เยอะมากนัก
เมื่อวานนี้ก็เปิดมาเช้านี้ก็รู้สึกบวกอีกแล้ว
ครับบวกต่อเนื่องก็อย่าง อย่างที่เราคุยกันว่านะครับ ผลตอบแทนค่อนข้างเยอะทีเดียว
ตัวห่างเสงเนี่ยก็คงได้รับอานิสงส์จาก

ดังนั้นเนี่ยฮ่องกงก็น่าจะเป็นคนที่รับผลกระทบที่น่าจะเร็วที่สุด
ก็คือเมื่อไหร่ที่จีนดีฮ่องกงก็ดีก่อน อ่า

ใช่ ส่วนญี่ปุ่นก็นิเคอีเมื่อเช้าก็เปิดมาบวกนิดหน่อย นะครับ

นี่กลับมาดูวันนี้เราเอาสไลด์มาฝากท่านผู้ชมนะครับ

เมื่อวานนี้นี่กลุ่มการซื้อขายนะครับของนักลงทุนนะ นักลงทุนสถาบันยังซื้อสุทธิอยู่นะ อืม

เหมือนเคย สถาบันซื้อก็คือใครซื้อ ก็ อาจจะเป็นพวกเรานั่นแหละ ซื้อเยอะจริงนะครับ ก็ คือ
เพราะว่าเงินจาก กองทุนเนี่ยก็เงินพวกเราทั้งนั้นแหละนะครับใช่

ก็ไม่เยอะมากนักนะครับ แต่ก็ตลาดหุ้นรู้สึกว่าปีนี้นี่กองทุนต้องเป็นพระเอก อืม ใช่
โดยเฉพาะช่วงปลายปี เพราะจริงๆ ฝรั่งตลอดทั้งปีเนี่ยเน็ตใช่ไหมเน็ตช่วงปลายปีนะ
เน็ตขายนิดหน่อยนะครับ นะครับอะนะครับแต่สิ่งหนึ่งในช่วงปีใหม่
สิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องทำกันก็คือกลับบ้าน ท่องเที่ยว ท่องเที่ยว
นะครับก็คือกลับไปอยู่กับที่บ้านแล้วก็ไปเที่ยวกัน
ซึ่งก็เลยเอาตัวเลขมาฝากนะครับ จริงๆตัวเลขเหล่านี้เนี่ย

เป็นตัวเลขน่าสนใจ คุณเน็ตเอาเอาหน่อยคุณเน็ต ลองติดตามดูนะครับ
เอาตัวเลขนักท่องเที่ยวในประเทศ นะครับตั้งแต่ปี สองห้าอืม
ถึง สองห้าหกศูนย์ นะครับ ก็เอาตัวเลขมาให้ดู จะเห็นว่าโอ้เติบโตมาเยอะมากนะครับ
จากเท่าไหร่ โอ้ ในปี ห้าสอง ประมาณ สิบ ปี เป็นร้ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านคน ตอนนี้ในปี ห้าสอง นะครับ สิบ ปีผ่านมา
ล้าน นี่ถึง อืม ปีนี้นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้าน แต่ปีที่แล้วนะครับปี สองห้าห้าเก้า นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้านนะ อ๋
แต่ว่า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นี่ถึงแค่ตุลานะ ยังไม่ถึงฤดูท่องเที่ยวนะ ยังขาดอีกสองเดือน ใช่
พฤศจิกาธันวารวมถึงนี่ปีใหม่นี้สี่วัน
แล้วบอกเลยว่า สี่ วันนี้เนี่ยโดยเหมือนผมว่าแทบจะทุกธุรกิจเลยมั้ง
ไม่ใช่สถาบันการเงินอย่างเดียวนะครับ หยุดกันสี่วันหมดเลย
แล้วผมก็เชื่อว่าน่าจะทำให้คนท่องเที่ยวในประเทศเนี่ยมากขึ้น
แล้วก็ชนะปีเท่าไหร่เนี่ยปี ห้าเก้า ได้ แน่นอน นะครับ เราเชื่อว่าอย่างนั้น ห้าเก้า นะ โอ้โห นะครับ
ถ้าใครไปตามสนามบินนะจะเห็นว่าตอนนี้คนต่อคิวกัน
ใช่วันนั้นวันนั้นมีการพูดถึงเรื่องของสนามบินในต่างจังหวัดนะ
ที่ที่จะรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเวลาทำวีซ่านะ
ไม่น่าเชื่อเยอะมากคนรอนานมากนะครับ
อะเมื่อกี้ตัวเลขนักท่องเที่ยวแล้วนะครับก็คือถัดไปก็คือรายได้นะครับ
การท่องเที่ยวในประเทศนะครับเปรียบเทียบกันนะครับ
ก็จะโตตามกันนะนะครับก็คือตั้งแต่ปี สองห้าห้าสอง เนี่ย
จาก เจ็ดแสน กว่าล้านนะครับตอนนี้โอ้โห สองพันหนึ่งร้อย กว่าล้าน ครับ

เมื่อกี้ตัวเลขจำนวนเนี่ยยังน้อยกว่าปีที่แล้ว
แต่รายได้ที่ได้จากการท่องเที่ยวเนี่ย
กับสูสีกับปีที่แล้วทั้งๆที่นี่แค่ สิบ เดือนนะ
ดังนั้นเนี่ยเราต้องมองว่านี่แหละคือพลัง
พลังของทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ
แต่ว่าจริงๆผมบอกว่าคนไทยเนี่ยเที่ยวในประเทศเยอะขึ้น
แล้วเราเห็นการไปเที่ยวของคนไทยเนี่ยที่หลากหลายมากขึ้น
แล้วก็กล้าที่จะจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น
ก็เดี๋ยวนี้การเดินทางมันสะดวกมากขึ้น
บินไปแป๊บเดียวถึงภาคเหนือแล้ว

นั่นคือสาเหตุที่ทำให้หุ้นหลาย ๆ ตัวที่เกี่ยวกับการเดินทาง

หุ้นที่ต้องมีการผ่านจากการเดินทางแน่นอนคือ

อ่านท่า นะครับอย่าง เอ โอ ที นะครับรู้สึกว่าปีนี้ก็ทำจุดสูงสุดใหม่
นะครับนะคนเดินทางผ่านไปผ่านมายังไงก็ต้องใช้
นะครับอ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ทำจุดสูงสุดใหม่ก็คือปตทนะ นะครับ

ใช่ กลุ่มของการเดินทางทั้งหมดนะครับ การเดินทางทั้งหมด
กลับมาดูอีกอันสุดท้ายอันนี้น่าสนใจคุณเนท อืม อ่านะครับ
อันนี้ก็จะลิงก์กับการบริโภคในประเทศนะครับ
ก็คือเขาสำรวจมาว่าคนไทยใช้เงินฉลอง
ช่วงปีใหม่เนี่ยสองห้าหกหนึ่งเนี่ยรวมนี่โอ้โหหนึ่งแสนสามหมื่นสองพันกว่าล้านนะ
นี่นี่ดูจากที่คุณเนทเอามาให้มานะ ครับ

เอาปีใหม่ ดีมาก

อันที่สองนี่เห็นไหมท่องเที่ยว

ทำไมมูลค่าการท่องเที่ยวในปีนี้มันถึงสูงขึ้นคุณเนส
ถัดไปก็คือจัดสรรจัดเลี้ยงนะ
นี่เป็นเรื่องธรรมดาละ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
อันนี้น่าสนใจนะช่วงนี้ก็โบนัสออก

เสื้อผ้ารองเท้าสินค้าเพื่อสังคมนะครับ
ไล่เรียงมานะครับ แต่ตัวเลขที่น่าติดตามก็คือ

ค่าใช้จ่ายโดยเฉลี่ยที่เขาใช้ในช่วงการท่องเที่ยวนะครับ
ก็ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย กว่าบาท อืม
ปี หกสิบเอ็ด หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย กว่าบาท
เอารายได้มากขึ้นก็ใช้จ่ายมากขึ้น โอ้นี่คือต้องบอกว่า
การจับจ่ายใช้สอยมันง่ายขึ้น ช่องทางในการซื้อของขายของก็ง่ายขึ้น
ช่องทางในการจ่ายชำระเงินก็ง่ายขึ้นดีขึ้น
ดังนั้นเนี่ยก็ทำให้คนเนี่ยค่อนข้างที่จะเริ่มที่จะใช้จ่ายได้สะดวกสบายมือมากขึ้น
เศรษฐกิจก็เริ่มดีขึ้น การจ้างงานก็ดีขึ้น
เพราะฉะนั้นต้องติดตามแล้วนะครับเพราะว่าการบริโภคในประเทศดีขึ้นขนาดนี้
ปีหน้าเศรษฐกิจต้องดูดี เพราะฉะนั้นจะลงทุนอะไรดี
ต้องเหลืออีกแค่สามวันเท่านั้นนะครับ
แล้วหุ้นเป็นอย่างนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่า
โอเคเรามาซื้อปลายปีแหละนะครับ แต่ว่าขอแนะนำนะครับ
สำหรับท่านที่รู้สึกว่าไม่อยากเป็นแบบนี้อีกแล้วในปีหน้านะครับ
พยายามนะครับไปไปที่ธนาคารที่ไหนก็ได้
เรามีการให้บริการลักษณะของการตัด

สิ่งที่ดีมาก นะครับ ไปเริ่มต้นปีหน้าได้ไม่เป็นไรใช่ เพราะนั้น
เพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะไปที่ธนาคารกรุงเทพกัน
ครับครบถ้วนครับพี่ทศขอส่งคืนให้คุณก๊อฟที่ห้องส่งเลยครับ ครับผม

ก็เป็นคำแนะนำช่วงสิ้นปีแบบนี้แหละครับ